หนุ่มขายประกันรายหนึ่งเนี่ยนะคะนอนคว่ำหน้าอยู่ริมถนน
ทหารที่เขาออกเวรนะคะไปดูว่าใครฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์บ้าง
ไปเจอภาพแบบนี้โอ้โหตอนแรกตกใจเลย
นึกว่ามีคนตายเนี่ยนะคะพอเข้าไปใกล้หูฉุนกึ๊กเลย
กินแอลกอฮอลคละคลุ้งเลยนะคะสรุปว่าผู้ชายคนนี้เมาค่ะ
เมาแล้วกลับบ้านไม่ได้ก็มานอนริมถนนแบบนี้แต่มันอันตรายมากเลยนะคะ
นี่ถือว่าเคราะห์ดีนะไม่มีรถมานะคะช่วงเวลาที่คุณไปนอนแบบนี้เนี่ยนะคะ
ช่วงเวลานี้คือตีหนึ่งครึ่งของคืนวันที่ยี่สิบเก้าเมษายน
เข้าสู่สามสิบเมษายนจุดนี้ถนนมาลัยแมนค่ะ
ตำบลสารขาวอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ทหารที่ไปเจอเป็นทหารมณฑนทหารบกที่สิบเจ็ด
กำลังขับรถออกลาดตระเวนตรวจใครฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
แล้วตอนแรกมาพบสภาพเป็นแบบนี้ภาพที่เห็นตอนแรกตกใจเลย
เกิดอุบัติเหตุมีคนตายหรือเปล่า
ลงจากรถค่ะพยายามลงไปช่วยพอเข้าไปใกล้
โอ้โหกลิ่นแอลกอฮอลคลุ้งเลยแต่อย่างไรก็ตามต้องตรวจสอบนะคะ
ไปจับชีพจรดูซิอ้าวยังมีชีพจรอยู่ก็เลยปลุกให้ตื่น
มาพูดมาคุยกันซิทราบชื่อเบื้องต้นแบบนี้
ผู้ชายที่สวมเสื้อขาวและนอนอยู่ริมถนนแบบนี้ชื่อว่านายสุพะนเชษ
อริยชินพงศ์อายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ขายประกันเป็นคนจังหวัดนครปฐมมาทำงานที่สุพรรณ
ดื่มเหล้ากับเพื่อนมากำลังจะกลับบ้านแต่ไปต่อไม่ไหวก็เลยจอดนอน
ไม่รู้ตัวว่าตัวเองออกมาจากรถแล้วลงมานอนที่พื้นได้อย่างไร
ในความคิดในมโนความคิดของตัวเอง
คิดว่าตัวเองยังคงนอนอยู่ในรถอยู่ด้วยซ้ำไปเขาบอกแบบนี้นะคะ
ค้นตัวไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อยู่ในอาการมืนเมายืนก็ไม่ได้
เซไปเซมาเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
สพเมืองสุพรรณบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ